วันนี้นะคะว่าเรามาติดตามกันหน่อยสมาชิกแก๊งเก้าคนละเก้าแต่ละคนที่ไปร่วมลงพื้นที่
บอกเลยว่าร้าวไปตามๆกัน ที่ว่าร้าวเนี่ยคือสุขภาพขาสุขภาพเข่าอาจจะ มีออดๆแอดๆไปบ้างนะ คะอย่าง ค่ะคุณเออ ค่ะ
พี่ท็อปดารณีนุษย์คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่เราจะต้องส่งกำลังใจให้พี่เขาหน่อยนะ
แม่ไปวิ่งแบบรุ่นใหญ่ไงอาจจะมีอะไรร้าวกลับบ้านมาบ้างนะคะ
เขาไปวิ่งกับพี่ตูนนี่แหละค่ะเพื่อระดมทุนช่วย สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกับโครงการ เก้า คนละเก้า
พอกลับมาถึงกรทมปุ๊บอาการมันก็เกิดทันทีเลยนะคะเจ็บหัวเข่าค่ะ
ก็เลยต้องไปทำกายภาพบำบัดด้วยคลื่นอันตราซาวน์นะคะแต่ว่าเจ็บแค่นี้
ท็อปบอกว่าจิ๊บค่ะเพราะว่าได้กำลังใจดีจากลูกชายทั้งสองคน
รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องคนบันเทิงเข้ามาอวยพรผ่านทางอินสตราแกรมให้เยอะเลย
บอกให้พี่ท็อปเนี่ยหายไวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๋ยบุดดาเบลส
เชียร์ที่คำพรตั๊กสิริพรรวมไปถึงหมอกล้องสรวิทย์ด้วย
แต่ว่ารายหลังนี้นะคะดูจะเป็นการแซวกันขำซะมากกว่าค่ะ
ภาพนี้อาการแบบนี้คุ้นมากเพราะว่าถ้ายังจำได้นะคะ
หมอกล้องเองที่ไปร่วมวิ่งมาด้วยกันกับพี่ท็อปก็มีอาการปวดขาทั้งสองข้าง
จนต้องให้หมอเมย์หมอประจำตัวพี่ตูนนวดทำกายภาพไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ
เอาเป็นว่าดูแลรักษาตัวเองให้หายกันก่อนแล้วกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะกลับไปวิ่งกันอีกครั้งแต่เชื่อว่ากำลังใจของทุกคนเนี่ย
ส่งกันให้ต่อเนื่องอย่างแน่นอนทั้งพี่ท็อปพี่ตูน
รวมไปถึงพี่หมอกล้องด้วยแล้วก็พี่หมอเมย์แล้วก็ทุกคนในโครงการเก้าคนละเก้าเลยนะคะ
ว่าพี่ท็อปจะหายไวแน่นอนเพราะว่าเขาก็ปั่นจักรยานก็ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะคะ